คุณผู้ชมคะขยับไปดูเรื่องนี้ค่ะไปดูหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งที่ร้อยเอ็ด
หนุ่มร้อยเอ็ดเนี่ยเขาใช้น้ำมันขวดที่แบบชาวบ้านเขาขายไว้อะค่ะมาเติมใส่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
พอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวหนุ่มคนนี้เขาเหมือนกับจะสตาร์ทเครื่อง
เติมน้ำมันเสร็จจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่ติดนะคะแต่ไอ้ที่ติดน่ะคือไฟค่ะ

คือไฟลุกไหม้ทั้งคันเลยนะคะ
แล้วคือเผาไหม้มอเตอร์ไซค์แล้วก็เครื่องยนต์
เพราะว่าเติมน้ำมันขวดเรียบร้อยแล้ว

แล้วจังหวะนั้นเขาก็เลยอะเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายมอเตอร์ไซค์สักหน่อยตัดสินใจสตาร์ทเครื่องปึ้นนะคะแต่สุดท้ายคุณผู้ชมดูดีๆนะคะนาทีตรงเครื่องยนต์เนี่ยค่ะ ไฟลุกขึ้นมาสุดท้ายคือเผา
มอเตอร์ไซค์จนเหลือเป็นเศษเหล็กแม้ว่าเขาจะมีการถอดเสื้อพร้อมกับพลเมืองดีที่ถอดเสื้อช่วยกันใช้เสื้อเนี่ยฟาดฟาดฟาดลงแบบนี้อยากจะดับไฟ
แต่สุดท้ายไม่สามารถดับไฟได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เจ้าของมอเตอร์ไซค์วัยสิบเจ็ดปีในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะคะตอนเวลาสักประมาณทุ่มครึ่ง
บริเวณริมถนนประสานเมืองอำเภอสุวรรณภูมินะคะจังหวัดร้อยเอ็ด
ทีนี้เหมือนกับตำรวจต้องมีการระดมกำลังมาแล้วก็มาฉีดน้ำเนี่ยค่ะ
ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำคันนี้ถูกเพลิงไหม้วอดเสียหายทั้งคันเลย
ทีนี้พอสอบถามเจ้าของมอเตอร์ไซค์ดูซิว่าไอ้เจ้านุ่ม
ทำยังไงอะทำไมมอเตอร์ไซค์มันไฟลุกแบบนี้
ตัววัยรุ่นคนนี้ค่ะคนขับขี่เจ้าของมอเตอร์ไซค์
เขาบอกกับตำรวจว่าวันนั้นนะผมเติมน้ำมันขวด
แต่ประเด็นคือช่วงจังหวะที่เติมเนี่ยผมน่าจะทำน้ำมันหกใส่รถมอเตอร์ไซค์
คือเหมือนกับเติมแล้วมันไม่ได้ลงที่ถังน้ำมันมันหกออกมาด้านนอก
พอสตาร์ทเครื่องเท่านั้นแหละค่ะเป็นเรื่องแบบนี้เลย
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์น่าจะใช้ไม่ได้แล้วคงต้องซื้อคันใหม่นะคะเห็นใจ